การเมืองต้องจับตามองกันนะครับ
วันนี้พาดหัวหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐ

วิศนุย้ำ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์
อุตมะนำขบวนสมัครเข้าพลังประชารัฐ
ส่วนพักอื่นอย่างไทยรักษาชาติ
ก่อนหน้านี้นะครับก็มีข่าวแววมาแว่วออกมา
คนรุ่นใหม่ที่สนใจสมัครเป็นสมาชิกของภักดิ์ไทยรักษาชาติ
ก็คือนายสงกรานเตชะนรงค์
หรือว่าร้อยตำรวจเอกสงกรานเตชะนบรงค์
ลูกชายของคุณภัยวงเตชนรงค์

แล้วก็เป็นอดีตรองเลขาธิการพักความหวังใหม่
ก่อนหน้านี้บอกว่าต้องรอให้เจ้าตัว
ก็คือร้อยตำรวจเอกสงกราน

ต้องรอออกมาเคลียร์ก่อนว่าจะเข้าไทยรักษาชาติจริงหรือเปล่า

เข้าหาบรือกับหัวหน้าภักดิ์ไทยรักษาชาติแล้วนะ
เรื่องของร้อยตำรวจเอกสงกรานไปสมัครพักด้วยนะครับ
ว่าข้าราชการตำรวจไปสมัครพักการเมืองได้หรือไม่อย่างไรนะครับ
แล้วก็พลเอกประวิทย์ก็ยืนยันเรื่องของการเลือกตั้งที่ยังมีขึ้น
วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปี หกสอง.
ฟังเสียงพลเอกประวิทย์วงสุวรรณนะครับ
ผมจะไปรู้ได้ไงครับ
พักมันไม่พร้อม
เขาจะมาบอกผมไหมว่าพรรคเขาไม่พร้อม ก็

เขาพร้อมตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่เป็นต้นไป

ความว่าถ้ากกตเขาไม่พร้อมนี่ก็เลื่อนออกไป ก็
กตนั้นไม่มีโอกาสที่จะไม่พร้อมหรอกครับ
ความไม่พร้อมถ้าจะมันมีก็เป็นฝ่ายอื่น

ไม่ตั้งใจจะชี้กระลอกก็เข้ามางับ

แกก็เห็นโพรงแกเองอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นซีกรัฐบาลไม่เคยพูดเป็นอย่างอื่น
ถ้าเมื่อไหร่จะจำเป็นจะต้องพูดเป็นอย่างอื่น
ก็จะพูดเป็นทางการเลย
ไม่ต้องปล่อยให้คนอื่นไปพูดครับ
นี่แหละครับสามบิ๊กรัฐบาลออกมายืนยันแบบนี้นะฮะ
หนึ่งพี่ใหญ่หนึ่งพี่รอง
แล้วก็หนึ่งรองนายกฝ่ายกฎหมายนะครับ

ที่ทำให้การเลือกตั้งต้องเลื่อนออกไปนะครับ

จะสมัครพักต่างเนี่ยนะครับ

ก็ไม่รู้จักร้อยตำรวจเอกสงการเป็นการส่วนตัว
แต่ข้าราชการตำรวจที่จะมาเล่นการเมืองต้องลาออก

สามารถกลับมารับราชการตำรวจได้
แต่ถ้าทำใบลาออกแล้วมาลงเล่นการเมือง
เพราะกฎหมายอนุญาตบอกว่าถ้าทำใบลาออกแล้วเล่นการเมืองได้นะครับ
ทางด้านของกรกตเองยืนยันความพร้อมจัดการเลือกตั้งนะครับ
โดยพันธ์ตำรวจเอกจรุงวิทย์ภูมิมาเลยค่ะ
การกรกตระบุว่ากรกตพร้อมจัดการเลือกตั้ง
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ จนถึง เก้า พฤษภาคมปี หกสอง
ซึ่งก็อยู่ในห่วงเวลาที่กฎหมายลูกว่าด้วยการเลือกตั้งสอสอมีผลบังคับใช้แล้วครับ
โดยได้ประสานขอความร่วมมือสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
สันติบาลและทหารให้เตรียมความพร้อมในการจัดการเลือกตั้ง
พร้อมทั้งหาข่าวกลุ่มคนที่ไม่ต้องการให้เกิดการเลือกตั้ง
และกลุ่มที่ต้องการให้เกิดความไม่สงบไว้
ส่วนวันเลือกตั้งจะเลื่อนจาก ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หรือไม่นั้น

เป็นคนตัดสินใจแต่ถามว่าพร้อมในการจัดการเลือกตั้งไหม

ส่วนความเคลื่อนไหวของพักการเมืองเมื่อวานนี้

นายสนทิรัฐสนทิจิรวงศ์ว่าที่เลขาธิการพัก
ก็ประเดิมสมัครเป็นสมาชิกพักเรียบร้อยแล้วนะครับ
ซึ่งเปิดรับสมัครเมื่อวานนี้เป็นวันแรก
แล้วก็มีผู้มาสมัครแล้วทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คน

บุคคลที่มีชื่อเสียงศิลปินดาราก็มากันนะครับ
เช่นนายเชษฐวุฒิวัชรคุณหรือว่าบ๊วยดารานักแสดง
นายสงการอาชียทรัพย์ทนายความชื่อดัง
รวมไปถึงนายณพงศ์นพเกตผู้มนวยการนิดาโพ
ยืนยันว่าการเข้าสมัครสมาชิกพัก
ไม่ได้ขัดแย้งกับหน้าที่ผู้มนวยการนิดาโพ
และหากมีโอกาสได้ลงสมัครรับเลือกตั้ง
ก็พร้อมที่จะลาออกจากตำแหน่งนะครับ

เช่นนายพริษวัชรสิน

แล้วก็นายแพทย์คณวัฒน์จันทลาวันนะครับ

ก็นำเสนอแนวคิดที่จะก้าวออกนอกกรอบ
เช่นนโยบายยกเลิกการเกณฑ์ทหาร

และเปิดการค้าสารสกัดกัญชาอย่างเสบรี
เพื่อตอบโจทย์สังคมในยุคปัจจุบัน
ไม่ได้เข้ามาทำงานการเมืองในฐานะลูกหลาน
ใครหรือว่าสืบทอดต่อจากใคร
แต่ต้องการสร้างความเปลี่ยนแปลงให้พักประชาธิปัตย

ฟังเสียงของนายพิสิทธิ์เวชชาชีวะหน่อยฮะ หลายปีมาแล้ว ผมก็เคยเป็นแบบนี้ เพราะว่าเข้ามาสู่การเมืองก็อายุประมาณนี้ แล้วก็มีความใฝ่ฝันมีความตั้งใจ ผ่านไปหลายปีเนี่ย ก็มีโอกาสทำหลายสิ่ง แล้วก็ยังไม่ทำทำไม่สำเร็จอีกหลายสิ่งเช่นเดียวกัน

สำหรับกระแสข่าวที่ระบุว่าร้อยตำรวจเอก

ที่แม้ว่าเจ้าตัวจะออกมายืนยันกับไทยรัฐออนไลน์แล้วว่ายังไม่ลงเล่นการเมืองอย่างแน่นอน ยังอยากทำงานในอา ค่ะ
ชีพตำรวจให้ดีที่สุดก่อน มีรายงานจากพรรคไทยรักษาชาตินะครับว่าคุณสงกรานต์เนี่ยได้เข้าพบกับร้อยโทปรีชาพลพงษ์พาณิชย์หัวหน้าพรรคไทยรักษาชาติ
และนายบริพบชินวัฒน์หัวหน้า

เพื่อหาบรือถึงสถานการณ์การเมืองในปัจจุบัน
โดยการหาบรือระหว่างร้อยตำรวจเอกสงกราน
แล้วก็หัวหน้าภักดิ์ไทยรักษาชาติในครั้งนี้
ทำให้เป็นที่แน่ชัดแล้วว่า

ลงมาเล่นการเมืองอย่างเต็มตัวแน่นอนนะครับ
แต่ต้องรอจัดการเรื่องตำแหน่งข้าราชการ
กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
ให้เสร็จสิ้นเสียก่อนนะครับ